ไปดูเหตุยาเสพติดจับยาเสพติดกันบ้างนะคะ

รู้มาว่ามีพฤติกรรมในการค้ายาเสพติด

โดยบอกว่าจริงแล้วเมื่อก่อนเป็นแค่คนเสพ

ก็เลยผันตัวมาเป็นผู้ค้ารายย่อยนะคะ
นี่เป็นยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น เมตร แล้วก็ไอซ์อีกประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กรัม
เป็นของกลางที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบาลสี่ยึดมาได้จากนางสาวสาวิตรีโทนพันธ์
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดภายในห้องพักซอยรัชดาพิเศษสามสิบสองค่ะ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่บอกว่า
ตำรวจเนี่ยสืบทราบมาว่านางสาวสาวิตรีมีพฤติกรรมเป็นผู้ค้ายาเสพติดภายในซอยดังกล่าว
ก็เลยวางแผนล่อซื้อยาเสพติด จนกระทั่งถึงเวลาค่ะ
ตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มก่อนขยายผลไปตรวจค้นห้องพักแล้วก็พบยาเสพติดจำนวนนี้
เบื้องต้นนางสาวสาวิตรียอมรับนะคะสารภาพบอกว่า
ยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยเป็นของผู้ชายไทยชื่อว่านายชาติ
แต่ว่าไม่ทราบชื่อแล้วก็นามสกุลจริงค่ะไปรู้จักกับนายชาติที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
เริ่มแรกเนี่ยนางสาวสาวิตรีบอกว่าตัวเองเป็นแค่ผู้เสพ
แต่พอนานเข้าไม่มีเงินหาซื้อยาก็เลยรับหน้าที่เป็นผู้ค้ารายย่อยให้นายชาติอีกต่อหนึ่งค่ะ
ตำรวจก็เลยได้แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป